ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องศึกสายเลือด
จริงก็เป็นญาติกันแท้เลยนะ
ฝั่งหนึ่งเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเปิดร้านขายส้มตำ
แล้วเนี่ยมีปัญหากันทะเลาะกันทั้งเรื่องที่จอดรถเรื่องการแบ่งมรดกไม่ลง
สุดท้ายฝั่งน้องสาวเป็นคนเอาปืนมาแล้วยิงพี่เขยดับเลยค่ะ
จากเหตุการณ์แค่ด่ากันอยู่นะ สักพักหนึ่งรุนแรงถึงขนาดยิงกันตาย ใช่ค่ะ

ที่ยิงกันแล้วแต่เนี่ยช่วงต้นฮะ
คือตอนแรกเขาก็เถียงกันอยู่ทะเลาะทะเลาะแล้วก็ด่ากันอยู่เนี่ยนะคะ

ซึ่งจริงก็เป็นญาติกันมายืนอยู่หน้าร้านของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
จากนั้นก็ยืนด่ายืนเถียงกันนะฮะ
แล้วอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้จริงก็เป็นญาติกันนั่นแหละ

ลูกศรแดงนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะเป็นผัวเมียนะ
ใช่ฮะที่ใส่เอี๊ยมนะฮะส่วนสามีนะฮะใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
ใช่ค่ะฝั่งผู้หญิงเนี่ยคือนางสาวสุมาลีหรือว่ากุ้ง
ส่วนฝั่งผู้ชายเนี่ยคือนายพิทักษ์หรือว่าฟ้าอันนี้เป็นสามีภรรยากัน
อีกฝั่งนึงเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าชี้ลูกศรสีเขียวเนี่ยนะ

ผู้หญิงที่ใส่หมวกมาที่บอกว่าใส่เอี๊ยมเนี่ย
อันนี้เนี่ยคือนางสาวดารุณีเขียวสะอาดเป็นเจ้าของร้านส้มตำ
แล้วนอกจากนั้นก็มีนายมาโนธเขียวสะอาด
รวมถึงในเก่งอภิชาติ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเราทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ

แล้วฝั่งเจ้าของร้านส้มตำเนี่ยนางสาวดารุณีที่ใส่เอี๊ยมเมื่อกี้ค่ะ
เดินมามาด่าฝั่งนี้ฝั่งกุ้งสุมาลีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ด่าแบบด่าไปเรื่อย ทั้งเรื่องที่จอดรถเรื่องอะไรต่าง ครับ
ด่าไปถึงแบบขออภัยคุณผู้ชมใช้แบบนี้ด่าพ่อล่อแม่กัน
ใช่ ทีนี้พอมาด่าฝั่งร้านเจ้าของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใช่ไหม
ผัวก็ไม่พอใจเสื้อเขียวนั่นนะคะ
ผัวของร้านเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ
ก็ออกมาด่าด้วยแล้วก็ตบตีกันแล้วเนี่ย
ผู้หญิงก็ตบตีกันส่วนผู้ชายก็ไปชกต่อยกัน
ในวงจรปิดมุมนี้จะเห็นผู้หญิงนะ
ทั้งแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่ค้าขายส้มตำ
กำลังพยายามจิกหัวตบตีกันอยู่

ถ้าดูอีกกล้องหนึ่งนะฮะก็จะเห็นว่าฝั่งผู้ชายนะฮะ
ตัวของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวกำลังถูกลุมอยู่

ทีนี้ค่ะพอมันมีการตะลุมบอลแบบนี้น่ะ
ฝั่งตัวพ่อค้าฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยนะ
ตะโกนบอกเมียเลย บอกว่าให้เอาปืนมาเอาปืนมา

นี่ นี่นี่จังหวะนี้

ผู้ชายเสื้อเขียวถูกรุมนะฮะ

พอทางฝั่งสามีของร้านก๋วยเตี๋ยวโดนรุมแล้ว
ก็เลยตะโกนบอกเมียไงให้เอาปืนมาเอา
เมียก็เอาปืนออกมาจากกระเป๋าหยิบนะ

เมียน่ะเป็นคนก่อเหตุ

เมียยืนอยู่ไกลนะแล้วยกยกมือยิงปืน
ระยะห่างตรงนั้นประมาณห้าเมตร เปรี้ยงเดียวอะค่ะ ครับ
โอ้โห ยิงโดนนายอภิชาติซึ่งเป็นพี่เขยจนล้มไปเลยอะ
ทีนี้ทางฝั่ง นายพิทักษ์ซึ่งเป็นสามีของฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ

แล้วฝั่งสามีเนี่ยก็เลยยิงไล่หลังไปอีกสามนัด
มันก็เป็นเสียงปั้งอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินตอนแรกนั่นแหละ

เหตุการณ์นี้ค่ะ คนที่โดนยิงคือนายอภิชาติหรือว่านายเก่ง
ที่เป็นพี่เขยเนี่ยนะลูกปืนเข้าหัวเลยนัดหนึ่ง

แล้วที่ถนนเต็มไปด้วยเลือดอันนี้เป็นจังหวะที่เขาออกไปยิงอะนะคะ
ออกไปยิงสามนัดนะฮะเขาบอกว่ายิงลงพื้นกับยิงขึ้นฟ้านะฮะ
แต่คนที่ตายอยู่มือปืนเป็นผู้หญิงนะที่ยิงทำให้คนนั้นตาย
ใช่นัดแรกรอบแรกยิงเปรี้ยงเดียวจอดเลยค่ะ
ทีนี้ที่ถนนเลือดนองเต็มไปหมดเลย
แล้วตำรวจสพนครชัยศรีก็เข้าไปตรวจสอบ
พอไปเจอศพของคนตายแล้วก็คุมตัวผัวเมียร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
เอาปืนไปด้วยไปสอบปากคำที่โรงพักต่อ
ก็เลยต้องถามฝั่งสามีคือนายพิทักษ์
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงทะเลาะกันนะ
ฝั่งนั้นเขาไม่หยุดอะเขายังไม่ยอมหยุดอะ
ผมก็เลยต้องแบบหลังจากที่เมียยิงไปแล้วเปรี้ยงนึง

ยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงลงพื้นเพื่อที่ต้องการให้เขาหยุดค่ะ

ฝั่งภรรยาที่เป็นคนหยิบปืนแล้วยิงเปรี้ยงเดียวกระสุนเข้าหัวเนี่ยนะ

ก็เห็นว่าสามีของเธอโดนฝั่งนั้นมารุม

ก็เลยต้องหยิบอาวุธปืนมาแล้วก็ยิงไปค่ะ
ส้มตำกับร้านก๋วยเตี๋ยวก็เป็นญาติกัน

เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่แบบยืดเยื้อมายาวนานแล้วอะ

แล้วมันมีเรื่องของที่จอดรถของลูกค้าอีก
เพราะว่าฝั่งของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เขาเปิดร้าน
แล้วฝั่งนั้นเป็นร้านขายส้มตำก็อยู่ใกล้กัน
แล้วทีนี้พอลูกค้ามาจอดมาจอดรถก็แย่งที่จอดรถกัน
ด่ากันไปด่ากันมาด่าถึงพ่อแม่
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุระหองระแหงจนมันกลายเป็นเหตุสลดนะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้ค่ะนักข่าวก็ไปที่สพนครชัยศรี
ตำรวจกำลังคุมตัวสามีภรรยาฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยว

แล้วก็ยังไม่ได้มีการสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมอะค่ะ
ส่วนฝั่งพี่เขยที่โดนยิงจนตายเนี่ยนะ
ญาติเนี่ยจะนำศพกลับมาประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดหนองกะพี
ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมศึกสายเลือดฝั่งน้องสาวกับพี่เขย
สุดท้ายไม่ลงรอยกันแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ครับโอ้โหอันนี้วงจรปิดเห็นชัดเลยนะ
ผมดูตั้งนานนะว่านัดแรกเป็นใครยิง
สุดท้ายผู้หญิง สุดท้ายผู้หญิงเนี่ยยิงอีกฝั่งจนตายนะครับ